สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชนะค่ะสวัสดีคุณชิสาครับ
ได้เวลามากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนเช่นเคยนะคะคุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ
คือแต่ถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่สูงอยู่นะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้นะคะคุณหมอประสิทธิ์ก็เลยออกมา
แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวเลขของผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตได้อย่างน่าสนใจ
วันนี้หยิบยกมาคุยกันค่ะคุณผู้ชม
ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
พูดถึงแนวโน้มสถานการณ์การติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วก็ตัวเลขของผู้เสียชีวิตนะคะ

ภายในกลางเดือนกันยายนนี้
น่าจะเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อลดลงนะคุณชนะ
ก็แนวทางนะครับที่ทำให้คาดการณ์ว่าสถานการณ์น่าจะดีเนี่ย
มันก็มาจากจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่วันละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ถึง สองหมื่น คน
และที่เห็นชัดเจนนะครับคุณหมอเขาบอกแบบนี้ว่า
ในช่วงสองสัปดาห์ก็คือไม่เห็นตัวเลขอัตราการติดเชื้อรายใหม่ที่เพิ่มขึ้นสูงมากๆแบบน่าตกใจ
ส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นวันละ
สามร้อยคนเพราะว่าเป็นตัวเลขที่รายงานเข้าระบบค่อนข้างช้า

ก็กลายเป็นตัวเลขสะสมที่มีค่อนข้างมากไงคุณชิสา
อย่างวันนี้ก็มี หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด รายที่เป็นผู้ป่วยรายใหม่นะคะ
แล้วก็เสียชีวิตสองร้อยสี่สิบสองราย

ถ้าดีขึ้นก็อาจจะมีแนวทางการผ่อนคลายมาตรการต่าง
แต่ก็ต้องดูจากข้อมูลจริงและอัตราคนไข้ที่รับการฉีดวัคซีนด้วย
ถ้าหากว่ามีการผ่อนคลายมาตรการต่างในประเทศแล้วเนี่ย
ก็จะน่าจะมีการเสนอมาตรการให้กับที่ประชุมสบคพิจารณาต่อไปด้วย
อันนี้คุณหมอก็ได้พูดถึงเรื่องนี้
คือที่เรามาให้ดูแล้วก็พูดคุยกันถึงเรื่องนี้เนี่ย
โอเคล่ะจำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่มันลดลงจริง
แต่มันยังเป็นจำนวนที่เยอะอยู่

อันนี้แค่ในข้อมูลที่มีระบบ

ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังกันนะครับ
ผู้ปกครองท่านไหนฮะที่มีลูกหลานอยู่ในระดับชั้นอนุบาล
มัธยมปลายหรือแม้กระทั่งเรียนอยู่ปวชหรือว่าปวส.

ค่ะมันก็เป็นเรื่องของการช่วยเหลือนั่นเองค่ะ

เห็นถึงปัญหาที่เหล่านักเรียนและผู้ปกครอง
ต้องเจอในช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้า

มัธยมปลายปวชและปวสนะครับ
ทั้งในระบบของทางรัฐบาลเอง
หรือเอกชนก็คือโรงเรียนเอกชนก็ได้เหมือนกัน
รับไปเลยคนละ สองพัน บาท

โดยจะโอนให้ในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้ครับ

ต้องไปตรวจสอบสิทธิ์กับสถานศึกษาของของลูกของท่านเนี่ยค่ะ

หนึ่งนักเรียนในระบบการศึกษาของรัฐ
และสองคือในระบบของเอกชน
มาเริ่มที่ภาครัฐก่อนแล้วกันนะคะ
สำหรับคนที่มีลูกหลานเรียนอยู่ในระบบการศึกษาของรัฐ

สพตรวจสอบสิทธิ์

แล้วก็เลือกที่ตรวจสอบสิทธิ
คุณผู้ชมก็จะเจอหน้าจอแบบนี้

กรอกบัตรประชาชนนะคะ

ก็เป็นอันเรียบร้อยก็จะรู้สิทธิ์ของท่านนั่นเอง
ใช่ครับคุณผู้ชมครับสำหรับคนที่มีบุตรเนี่ย
เรียนในระบบศึกษาของภาคเอกชนกันบ้าง

ระบบลงทะเบียนนักเรียนเอกชน
เอาถ้ายาวไปผมว่าถ้าพิมพ์สั้น
อย่างเช่นว่าลงทะเบียนนักเรียนเอกชนอะไรแบบนี้นะ
มันจะขึ้นมาให้คลิกเข้าไปแบบนี้

ถ้าผู้ปกครองไม่รู้คุณถามลูกคุณ
ลูกคุณเด็กของคุณเขาจะรู้ดี
ถูกต้องแล้วค่ะก็เป็นสองภาคส่วนนะคะ
โดยโรงเรียนของรัฐสังกัดสพกับสถาบันอาชีวะเนี่ย
ได้รับเงินโอนวันที่ห้ากันยายนเป็นต้นไป
ส่วนเอกชนและกศนเลื่อนไปหน่อยนะคะ
จากนั้นก็คือวันที่เจ็ดกันยายนเป็นต้นไปนั่นเองนะคะ

ก็ได้รับ สองพัน บาท ตามเงื่อนไขที่ว่านี้เลย
ครับนะฮะก็ถือว่าแบ่งเบาได้บ้างอืม
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะครับ

โอ้โห เนี่ยฮะ

ซึ่งเราบอกไว้ก่อนเราไม่ได้สนับสนุนเรื่องนี้
แต่จะมาเล่าสู่กันฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เนี่ยค่ะตบกันสนั่นแบบนี้ไม่รู้ใครเป็นใครนะคะ
ถ้าอยากจะรู้แล้วก็ตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

ส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเรากันได้นะครับ
หรือไม่ก็พิมพ์แอดเพิ่มเพื่อนเข้าไป

ขึ้นเลยในไลน์พิมพ์มาสิ
มันจะเด้งดึงคุยกันทั้งวัน

แล้วมาช่วยแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้หน่อย
มันเป็นเหตุทะเลาะวิวาสของวัยรุ่น
ไม่ใช่สองคนเรียกว่าสองบ้านก็ว่าได้

ไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนดีกว่าค่ะ

สาวที่ใส่เสื้อแขนยาวเนี่ย

ส่วนคนแขนสั้นเสื้อแขนสั้นนะ

แล้วตัดคลิปช่วงนี้สั้นมาให้ดู
บอกถึงเหตุการณ์นี้ก่อนว่าเกิดขึ้นช่วง
วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สิบโมงเช้านี่เองคุณชนะ

ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยทีมข่าวของเราก็ลงไปพูดคุยนะ
ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงมีอะไรจะอธิบายไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับคนที่ชื่อขวัญคนที่ถูกบีบคอนั่นแหละ
เธอเล่าว่าทั้งสองคนคือเราสองคนเนี่ยที่ทะเลาะกันเนี่ยเคย
เป็นเพื่อนกันมาก่อน แต่มีปัญหาบาดหมางใจกัน อ่า
ก่อนหน้านั้นเนี่ยขวัญนะได้ตบกับรุ่นพี่คนหนึ่งเสร็จไปแล้ว ค่ะ
แต่จ๋าก็มาตบกับเธอต่อ เรื่องราวมันเป็นตรงนั้นไง โอ้โห
จากนั้นก็เธอเนี่ยเลยนัดมาตบกันแบบตัวต่อตัวตามคลิปที่เห็น
เมื่อตบกันเสร็จแล้วก็หวังว่ามันจะจบเรื่องอะเนาะคุณชิสาเนาะ
มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าจากคลิปเนี่ยเราเห็นนะว่า
จ๋าก็ไม่ยอมเหมือนกันนะทั้งตบทั้งบีบคออุ้ยหลายครั้ง
พอจ๋าลุกขึ้นกลับชี้หน้าแล้วก็พูดด้วยนะคะว่า
ถ้า หลุดเข้ามาเขตเขานะ ดิฉันพูดให้มันสุภาพหน่อยแล้วกันนะ
ก็มาในถิ่นเขาอาจจะต้องเจออย่างนี้อีกว่างั้น
คือเหมือนขู่เอาไว้อะนะทำไงล่ะทีนี้เนี่ยเนี่ยคนนี้
ดิวค่ะแฟนของขวัญอายุสิบแปดปีเท่านั้นนะคะ
เขาโมโหไงโมโหถูกถูกท้าแบบนี้ก็เลยไปท้าจ๋า
บอกว่าเดี๋ยวก่อนจะชกกับแฟนของจ๋าให้มันรู้เรื่องกันไปเลย
กลายเป็นอีกคู่นึงแล้ว อ้าวไม่จบไม่จบค่ะคุณชนะ
อ้าว พอตก ดึก ตกดึก แฟนของจ๋าเนี่ย ยกพวก มาเป็นสิบ เลยนะ แต่ว่า ในเมื่อกูท้าขนาดนี้มาหน้าบ้าน ใจมึงคิดอะไรอยู่ทำไมตอนนั้นมึง พูดมึง พูด
บุกมาที่บ้านของนายดิวนายดิวเนี่ยเป็นแฟนกับขวัญขวัญ
เอางี้นายดิวไม่ออกไปหรอกก็อยู่ในบ้านนั่นแหละ
มากันเยอะนี่แต่ก็มีการตะโกนท้าทายกันนะในลักษณะแบบนี้
รอที่จะขึ้นชกกันเลย ใช่ไหมมีนัดกันแบบนี้ด้วยอะค่ะ
นี่จ๋าค่ะฝ่ายจ๋านะผู้หญิงที่เสื้อแขนยาวเนี่ยได้ชี้แจงกับผู้สื่อข่าว

แต่ขวัญเนี่ยเป็นเพื่อนที่เคยทำงานด้วยกันแหม่รักกันดี
แต่จู่กลับมาท้าตบ
ขวัญก็สู้จ๋าไม่ได้หรอกเพราะจ๋าน่ะตัวใหญ่กว่ายังมีปัญหากันเลย
อารมณ์ว่าจ๋าบอกว่าไม่อยากทำ เลย เออนั่นแหละแต่ขวัญไม่ยอมไง ก็เลยนัดตบกันตอนตีสี่ อืม เดี๋ยว
ตอนตีสี่ คือยังไงทำไมต้องตีสี่ไงแต่จ๋าบอกมีการต่อรองคุณชนะ
ยังไงบอกว่ามันมืดมันเป็นเวลาพักผ่อนยังไม่ตื่นเลยแก
เอาใหม่ตบกันเวลาสิบโมงแล้วกัน
เออสิบโมงก็เหมือนกับปลาเกียวที่ต่อยวันอาทิตย์อะ

คืออาจจะทำให้เป็นช่วงเวลาที่มีเรี่ยวแรงหรือเปล่า
ช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาปาเกียวก็เพิ่งต่อยเวลานั้น

จ๋าจ๋าบอกว่าที่ยอมไปตบกันแบบตัวต่อตัวนะ
เพราะว่าอยากให้จบปัญหาไม่อยากให้มีเรื่องคาใจ

เหมือนกับว่าไม่จบกลับมาท้าต่อยตีกับแฟนของเธออีก
เธอเป็นกังวลเรื่องของความปลอดภัย
เลยแบบว่าอยากให้มีคนกลางมาช่วยเจรจาหน่อย
คนกลางมาหรือยังคะมาแล้วค่ะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ฝั่งของจ๋าก็อยากจะให้ทั้งสองฝ่ายทั้งขวัญทั้งจ๋าเนี่ยมาคุยกัน
มาเจรจากันที่สพลาดหลุมแก้ว
แต่ฝั่งของขวัญกับดิวอะค่ะไม่มีใครไปนะ
เอาก็ไปไปสถานีตำรวจเอาจริงใครก็ไม่กล้าไป
ก็ไม่อยากไปไงผู้ใหญ่ก็เลยกังวลว่ามันจะจบกันไหมล่ะเนี่ย
ไม่อยากจะให้เด็กทะเลาะวิวาดกันอายุเท่าไหร่กันเองยังไม่ถึงยี่สิบสิบเจ็ดสิบแปดอะ
น้องฟังพี่นะฟังให้เป็นความรู้นะ
เอาคลิปที่แบบว่าต่อยตีกันมาลงในโลกโซเชียล

คือเห็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายแล้วนะแล้วมันเป็นหลักฐานอย่างดี
ผมจะบอกให้แบบนี้มันมีหลายกรณีที่ถูกฟ้องแบบนี้มาหลายเคสแล้ว
เพราะฉะนั้นนะคุยกันดีดีกว่า
ทะเลาะตบตีกันไปก็ไม่ได้มีประโยชน์หาทางจบไม่ได้จริง
อย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายที่ว่ามานัดตีกันแบบว่าแฟร์อะไร
มันไม่มี คุณชนะผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้ว

เอา เอางี้ละกันไปดูเรื่องของรถเมษายหนึ่งเกิดเรื่องระทึก
เป็นเรื่องที่แบบตื่นตระหนกจริงเพราะมีหนุ่มคนหนึ่งเขาขึ้นไปบนรถเมคันนี้
แล้วจี้ทุกคนให้เป็นตัวประกันครับ
ผมว่านะแล้วคุณใจเย็นๆนะต้องการอะไรเราลงมาคุยกันดีกว่า
ถ้าถ้าคุณยังนั่งอยู่ข้างบนเนี่ย มันจะคุยกันยาก มองมอง พี่เสื้อขาวลงเข้าในไปเลยเข้าในไป อย่าเพิ่งอย่างนั้นสิ เอา
คนร้ายเนี่ยชักปืนขึ้นมาจี้รถเมย์สายแปดครับ
เหตุเกิดเมื่อประมาณสักสามทุ่มครึ่งของเมื่อวานที่ผ่านมา
จอดให้ผู้โดยสารลงบนถนนแฮปปี้แลนด์สายหนึ่ง
แล้วก็มีชายวัยรุ่นสวมเสื้อยืดลายทางเนี่ยไว้ทรงรองทรง
คนนี้นี่แหละนั่งอยู่ท้ายท้ายรถอะแล้วในมือ
มือขวาเขาอะเขาถือปืนขนาดสิบเอ็ดมม แล้วยังไง
ต้องเล่าเขาอย่างนี้ว่าคือเขานั่งรถตั้งแต่อนุสาวรีชัยสมรภูมิอะ
เบาะหลังสุดมาถูกไหมก็นั่งชิวกินลมมาเรื่อย
จนมาถึงปลายทางแฮปปี้แลนด์เอ้า ผู้โดยสารคนอื่นลงหมดแต่เขาไม่ยอมลง
สุดทางแล้วไง เออนายสายันคนขับรถเมย์เนี่ยเขาเลยบอกว่า
น้องหมดระยะแล้วนะลงได้แล้วคนร้ายหรือชายคนนี้ไม่ยอมค่ะ
ลุกขึ้นมานะเดินมาหาคนขับแล้วก็ชักอาวุธปืนพูดออกมาเลยว่า
ว่า ตุ๊ดอันนี้คือเซ็นเซอร์
ขับกลับไปส่งตุ๊ดที่อนุสาวรีย์เลย
ค่ะอันนี้คือแบบให้สุภาพแล้ว
สถานการณ์จริงสถานการณ์จริงนี่โอ้โหน่าตกใจมากคนบนรถ
นะคะคนขับกับรถเมย์ตกอกตกใจ
คนขับคิดได้เลยออกอุบายว่าเดี๋ยวไปขอเซ็นใบออกรถก่อน
แล้วก็วิ่งออกจากรถทันทีคุณชนะเออเหลือใครล่ะอยู่อะ
ใครอะ เอาปะโถ กระเป๋ารถเมย์
คุณนวลพันธ์ม่วงจีบคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีผู้โดยสารอีกอีกรายนึงอะค่ะ
อย่างนี้ครับคนร้ายเนี่ยได้บังคับให้กระเป๋ารถเมย์
ปิดประตูรถนะจนกระทั่งตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุนะคุณชิสา
และพยายามเจรจากับคนร้ายโดย
คนร้ายเรียกร้องอยากให้ตำรวจพานักข่าวเข้าไปคุยด้วย
แต่เจ้าหน้าที่ไม่ยินยอมไงเนื่องจากกังวลเรื่องความปลอดภัย
เจรจาอยู่พักหนึ่งคนร้ายก็ยอมปล่อยตัวประกันออกมา
ส่วนตัวนางสาวพรพันธ์เธอบอกว่าเธอได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
จากถูกอาวุธปืนตบเข้าที่ท้ายทอยครับคุณชิสา
เจ้าหน้าที่ก็พยายามเจรจาอยู่นานนะคนร้ายก็ยังไม่ยอมลงอะคุณชนะ
มันต้องไปตามหาแม่แล้วล่ะ
เนี่ยครับช่วงเวลาสักตีหนึ่งสามสิบแปดก็ตีหนึ่งเกือบตีสองนะครับ
แม่ของคนร้ายเนี่ยก็เดินทางมาถึงที่นะครับตรงนี้นะฮะ
พร้อมกับเตือนสติว่าอย่าทำอะไรแบบไม่ทันคิด ให้คิดถึงแม่ด้วย
พูดแบบนี้ครับคือจะพูดให้เฟิร์สตั้งสติ
แล้วสักพักครับตัวเฟิร์สเองก็ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปใกล้ขึ้น
พร้อมกับร้องขอร้องขออะไรพาเวอร์แบงค์กับสายชาร์จ
มือถือจะแบตหมด โอ้ยมานั่งรถมานานอะนะอยู่กลาง ดึกขนาดนี้ โอ้
จนกระทั่งคุณผู้ชมเกือบตีสองอะค่ะตีหนึ่งห้าสิบหกนาที
หน่วยอรินทราชเข้าไปคุมตัวในเฟิร์สบนรถเมษายแปดได้
แล้วก็ไปสอบปากคำกันที่สอนอราชพร้าว เนี่ยครับอะไปถามทางตำรวจนะครับ
ทางพลตำรวจภัค พงศ์ พงเพตรานะครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับจากการสอบปากคำนี่
ท่านเนี่ยเดินทางมาสอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะ และได้เปิดเผยภายหลังจากการสอบปากคำว่า
นายพิรณัฐแสงจันทร์หรือว่าเฟิร์สอายุยี่สิบสี่ปีเนี่ยเขาพักอยู่ที่แฟลต์ดินแดง
เป็นลูกจ้างชั่วคราวครับเขาน่ะตกงานมาสี่ถึงห้าเดือนแล้ว
เครียดมากเครียดเรื่องปัญหาส่วนตัวเรื่องการเงินรวมถึงเรื่องของการเมืองด้วย
จากการตรวจปัสสาวะในพีรณัฐนะครับพบว่ามีสารเสพติดอะ นั่นแหละ
คุณผู้ชมตำรวจก็เลยแจ้งข้อกล่าวหานวงเหนียวกักขังและข่มขืนใจโดยใช้อาวุธ
ข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนสำหรับวัตถุคล้ายอาวุธปืน
ทางพนักงานสอบสวนก็ส่งไปยังกองพิสูจน์หลักฐานว่าเป็นอาวุธปืนจริงหรือเปล่า
เพื่อที่จะได้ประกอบสำนวนการสอบสวนต่อไปนะคะ ไม่ธรรมดาด้วยนะประวัติคนนี้ ครับ
ประวัติก็ไม่ธรรมดามีประวัตินะครับก็คือ มีคดีเรื่องของการชิงทรัพย์มาด้วย
นั่นไง คุณผู้ชมฮะเรื่องดราม่าเราก็ไปดูกันหน่อย
เห็นบอกว่าเป็นเรื่องของการรับผู้ป่วย ค่ะนะคะเป็นเรื่องความลำบาก
เป็นเรื่องความลำบากของแต่ละคนไม่เหมือนกันอืมคุณป้าคนนึงเนี่ย
คุณชนะไปทานข้าวที่กองขยะคุณผู้ชมค่ะแล้วเห็นแบบเนี้ย
แม่ลูกคนนี้เขาก็เลยเห็นใจไปช่วยคุณป้าค่ะ
เนี่ยลูกดูดิเขาคงจะอยากกินอาหารนะลูก
แม่สงสารเขาเดี๋ยวแม่จะเอาแมสกับเงินไปให้เขานะลูกนะ
สงสารป้าจังเลย หนูก็สงสาร แม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าเขาก็กลับบ้านเอง

กินน่ะ แต่แต่ของ
ไม่มีรถอะ เออเดี๋ยวหนูอยู่ในรถ
นะเดี๋ยวแม่มานะลูกนะสงสารป้า ป้า อะไร เอาแมสเอาตังค์มา เอาไม่เอาฉันมีติดบ้านเราอยู่นู่น หายใจไม่ทันไม่เอาใส่เหนื่อย อะแล้วเอาตังค์ไป เนี่ยคุณผู้ชมคะ นี่ไง
เป็นคลิปที่คุณแม่คุณลูกเขาคุยกันในรถถึงคุณป้าคนนี้ที่เหมือนไปคุ้ยขยะแล้วเหมือนมีทานทานอะไร
เศษอาหารในถังขยะเนี่ยนะคะ สะเทือนใจทั้งแม่ทั้งลูกมากเลยค่ะ
จริงคือเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็ต้องลงไปช่วยนะครับ
แล้วเรื่องของเรื่องเนี่ยที่ตอนแรกยื่นหน้ากากอนามัยให้แล้วคุณป้าเขาไม่เอาเขาบอกว่าฉันมีแล้วฉันมีแล้ว
แต่เรื่องของเรื่องที่ไม่ใส่มันหายใจไม่สะดวก
ก็เก็บเอาไว้ใส่ตอนที่อยู่ในพื้นที่ที่แบบว่ามีผู้คนมากมายพลุกพลาดอะไรอย่างนี้เนาะ
แต่ก็บอกคุณป้าไว้ก่อนมีโอกาสก็ใส่ใส่ไว้นะแต่เห็นคุณป้าอยู่ในลักษณะสภาพแบบนี้แล้วโอ้โห
คือสงสารคือดูแล้วมันก็อดใจไม่ไหวก็ยังไงก็ต้องช่วยนะ
อืมเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาก็พยายามจะไปช่วยเหลือนะคะใครที่มาเห็นคลิปนี้แล้วก็
แสดงความเห็นอกเห็นใจแล้วก็ชื่นชมสองแม่ลูกนี้
ในสถานการณ์ที่ยากลำบากใครช่วยอะไรก็ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไป
ความสกปรกอะนะก็ต้องดูแลกันนะเนาะ
ทุกคนก็ต้องสู้กันต่อไปจริงนะคะ
มาดูเรื่องของอุทาหรณ์กันบ้างนะคะ
เตือนคนที่จะลงจากรถไปเข้าห้องน้ำไปซื้อของหรือไปทำธุระอะไรก็แล้ว
แต่อย่าคิดว่าไปแป๊บเดียวแล้วก็ไม่ดับเครื่องยนต์นะคะ
เพราะเหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ
เห็นไหมเห็นด้วยนะ อ๋อเดินมาจากข้างล่าง
เข้ามากันนี่มา
ไม่ใส่ บ้าวะน่ะ เออ ไม่ดี ชุดชุดนอนโรงพยาบาลพระยา โรงพยาบาลพระยางรู้ได้ไง อ๋อเหมือนชุดนอนโรงพยาบาลพระยาง ไม่ใช่เหมือนชุดนอน ไหนคนไหนก็คนคน ขึ้นมาแล้ว

อยู่ใช่ไหมเร็วๆกระจกเร็ว
ผมจ่ายข่าวนะ เออ

สามศูนย์ กรณีแท็กซี่ ตอนนี้หัวยี่สิบแล้วในพื้นที่ เมืองสง
ได้แล้วครับ ได้รถแล้วนะได้รถแล้ว
เขาวิ่งนะเขาวิ่งออกมานะคนนั้น
แล้วดูสิพอรถไปเท่านั้นแหละคุณเห็นไหม

ต้องบอกว่าคนที่วิ่งตามเนี่ยคือเจ้าของรถตัวจริง
อ้าวแล้วคนที่เดินโตเตโตเตมาขึ้นรถนี่
ก็ไม่รู้ใครเป็นใครเหมือนกันมาจากไหนก็ไม่รู้คุณชนะ

เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมวงจรปิดบันทึกเอาไว้ชัดเจนนะคะ
เกิดขึ้นที่ปั๊มปตทลุงเท่งขาเข้ากรุงเทพอำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรี
เมื่อเช้าวันที่ยี่สิบสองนี่เอง
ถามว่าใครเป็นผู้เสียหาย
พี่จรรย์น้อยวันอายุห้าสิบปีคนขับแท็กซี่นี่แหละค่ะครับ
เขาบอกมันจอดนอนในปั๊มเนี่ยตั้งแต่กลางคืนแหละ
จนกระทั่งเช้าก็ลงจากรถไปเข้าห้องน้ำแล้วไม่ได้ดับเครื่องยนต์ไง
กลับมาปุ๊บอ้าวแท็กซี่ตัวเองไปนู่นแล้วก็ต้องวิ่งตามทำไม่ทันไงคุณชนะ
ตอนแรกนะถ้าผมเป็นเจ้าของรถแท็กซี่ผมจะตกใจว่าเออรถมันไหลเหรอ
ดูดูวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว เฮ้ยรถรถไปไหนโอ้โหโอ้โ ฮ
แต่ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่แกก็ยังเห็นว่ามีคนขับออกไป
ถ้าเกิดออกมาแล้วไปแล้วอะ ยังไงยังไงยังไงต่อครับ
พลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธรนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีกล่าวว่า
ตำรวจสภชะอำเนี่ยก็ได้ประสานวิทยุแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ
ให้รีบดำเนินการสกัดจับทันทีนี่ มาอยู่อย่างนี้นี่ สกัดจับเรียบร้อย
เจอครับเจอคนที่ขโมยรถแท็กซี่มานั่นแหละโอ้โหก็ขับมาไง
กำลังมุ่งหน้าไปกรุงเทพไปเจอกับสายตรวจสภเขาย้อย
จับกลุ่มคนร้ายไว้ได้ครับ ค่ะคุณเนี่ยนะ โอ้โห
ก็พังเหมือนกันอะ ใช่เจอกับรถแท็กซี่ของกลางชัดเจนอยู่ตรงนี้
เนี่ยฮะบริเวณกิโลเมตรที่หกสิบเก้านะครับถนนพระรามสองตำบลบางขันแตก
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามขับมาถึงสมุทรสงครามแล้วดูสภาพแท็กซี่
มัน เป็นเจ้าของแท็กซี่นี่ร้องไห้แล้วอะ โอ้ย จริงจริงครับเอา
อยากรู้แล้วว่าใครเป็นคนที่ขับมาก็คือนายพีรณัฐขัตติยวงศ์นะครับ
เป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี เบื้องต้นคนร้ายพูดอะไรก็ไม่รู้
ค่ะวกไปวนมาเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าขับมาทำไมเอ้า
ยังไม่รู้ตัวว่าว่าขับออกมาแล้วแล้วจะเอาไปทำอะไรจะไปไหน
รู้แค่ว่าขับออกมาแล้วก็จะไปเรื่อยเนี่ยแหละฮะ
แต่ว่าสังเกตนะตอนที่ฟังฟังเสียงในคลิปวงจรปิด
มีคนพูดวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับชุดที่เขาแต่งตัวด้วยเหมือนเป็นคนป่วยออกจากโรงพยาบาลหรือเปล่า
โอ้โหแต่เรื่องของเรื่องนะครับผมเห็นใจเจ้าของรถแท็กซี่จริง
คือพลาดท่าตรงที่ว่าลืมกุญแจเอาไว้ในรถเออ
เนี่ยฮะคนร้ายขับออกมานะฮะ ประมาณสักแปดสิบกิโลเมตรอะ
แต่ว่าตำรวจใช้เวลาสามสิบเจ็ดนาทีนะที่ตามจับจนได้
แต่สภาพรถ แต่ดูสภาพรถสิ คือพูดไม่ออกจริงพี่แท็กซี่แต่ละวันเขาก็หาลูกค้ายากอยู่แล้วอะในถ้าเกิดต้องผ่อนอีกวันเท่าไหร่ถูกไหมคะ
มาเจอแบบนี้ ไปไม่เป็นเหมือนกันนะเอาอย่างนี้แล้วกันก็ฝากคุณตำรวจช่วยจัดการด้วยนะคะ

มาเปลี่ยนอารมณ์ดูเรื่องราวของสามีภรรยา

เรื่องของเรื่องสามีคนนี้เขาบอกว่าสุดจะทนแล้ว

สุดจะทนแล้วจริงวันนี้ฉันขอระบายกับเธอแบบตรงไปเลย
เนี่ยฟังไว้เลยนะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะไม่ทนอีกแล้ว
การก็ไม่ต้องทำงานบ้านก็ใช้ต่อไป

พี่พูดว่าอะไรนะ พี่พูดว่าอะไรนะ

ที่ล้างจานเสร็จ
แล้วนะ อ้าวล้างเสร็จไปหาอะไรทำต่อกวาดบ้านหุงข้าวอะไรต่ออะไรงานการมีเยอะแยะ ไปไปไหนก็ไป
โหใส่เป็นชุดเลยนะเนี่ย
ดีนะเนี่ยที่ใส่หูฟังเนี่ยที่เมียใส่หูฟัง
ไม่งั้นนะ จบจบชีวิตตรงนี้เลย
อ่า มีมีงานก็ไปสิ ไม่ถามนั้นอะ
จะมานั่งพนมมือปลกอะไรตรงนี้
เอาจริงภาพมันได้มากเลยนะ
ผมยกมือไหว้คุณแล้วคุณก็ท้องแล้วด้วย

กลัวเมียใช่ไหมออกจากกลุ่มไปเลย
โหไล่เก่งอะไรเก่ง

แล้วตั้งเสร็จแล้วอย่าลืมทักมานะ

เอออย่าลืมทักมานะถ้าตั้งกลุ่มเสร็จแล้วอะ
เออจะร่วมไปเป็นหนึ่งในสมาชิก
นี่ก็ดีแต่พูดนะแต่ธรรมดาแหละ
บางทีผู้ชายเขาก็เหนื่อยบ้างเขาก็อยากจะบ่นบ้าง
แต่เหตุการณ์นี้ก็รอดไปนะคะ
แต่ความหิวของภรรยาหรือของแฟนของผู้หญิงเนี่ย

อยากกินต้องได้กินอยากได้ต้องได้
ถ้าผู้หญิงคนนี้หิวสิ่งนี้ผู้ชายจะทำยังไงคะ
น็อตมานี่ เอากล้วยมากินหน่อย ไม่ใช่กล้วยนั้น ไม่ใช่กล้วยนั้น

ไม่ใช่กล้วยนั้น

อยากจะบอกให้นะนี่ผู้หญิงคนนี้คง

อยากกินกล้วยส่วนตัวผู้ชายเขาคิดด้วย
ไม่เคยมีแฟนหล่ออย่างเราใช่ไหมโยนกล้วยให้เลย

เออ ก็ถูกแล้วไหมอะ

กล้วยหอมไงเนี่ยจะได้อิ่ม

กล้วยตากมันเหี่ยวมันเล็ก

ตกลงกล้วยตากหรือกล้วยพิศนุโลก
บอกว่ากล้วยตากแต่เป็นของดีพิศนุโลก

นี่ไงคุณอย่าฉีกดิ

ไง ก็คุณชอบฉีก

ที่เขาว่ากันว่ารักที่ดีควรมีแค่สอง

ขออนุญาตนะความบันไลเกิดแน่นอนครับ

ผมจะบอกให้เพราะฉะนั้นคุณไปดูแก๊งนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ

มีชายสองหญิงสอง เป็นสี่ ดูแล้วสองคู่

มีเส้นสายไปทางนั้นไปอยู่คนนี้คนนี้เป็นคนนั้นคนนั้นอยู่กับคนนี้

ผมดูแล้วผมงงโอ้โห
คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ ซับซ้อนจริง
นะคะหาจุดเริ่มต้นและจุดจบไม่ได้

นะคะไม่รู้ว่าจะจบแบบไหนจะเลือกใครดี

โอ้โห งงงไปหมด
อย่าให้ต้องพูดมากไปกว่านี้เลย
เรื่องราวความรักแบบนี้ไม่อยากพูดไม่ชอบ

ได้ยินแล้วไม่ดีบาดหูไม่เอา

แต่ว่าเชื่อว่านะคงเป็นคลิปที่อินตามกระแส

เออนะก็ฟังกันไปดูกันเพลิน
อะถ้าเรื่องตามกระแสนี่เลยต้องคนนี้

มาแล้วคุณผู้ชมมาตามนัดมาตามเวลาที่รอคอยนะคะ
คราวนี้เธอไลฟ์ค่ะไลฟ์บอกแนวทางอย่างชัดเจน

เนี่ยสไตล์การไลฟ์ของเธอนะคะ
แม่น้ำหนึ่งพีรดาธนโชธจินดา
ไลฟ์ช่วงสองทุ่มวันเสาร์ที่ผ่านมาทางเพจแม่น้ำหนึ่ง
ก็แน่นอนล่ะค่ะเธอก็ขายเครื่องรางเหมือนเดิม
แต่การไลฟ์ขายแต่ละครั้งเธอก็จะต้องมีเกร็ดเคล็ดลับอะไรบอกกับแฟนหน่อย
ให้เอาไปเสี่ยงโชคเอาไปเสี่ยงรางวัลกันนะคะ
ก่อนหน้านั้นแม่น้ำหนึ่งบอกเลขที่ชอบไปหนึ่งตัว

มาคราวนี้ปล่อยแนวทาง
ลาบานลาบานไทยลาบานไทย

ดูทันก็ดูทันนะจดไปก็แล้วแต่ใครจะอะไรยังไง
แต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าอะไรที่ว่าดีที่ว่าเด็ดเนี่ย
สุดท้ายก็เช็ดน้ำตา อะแต่งานนี้แม่น้ำหนึ่งบอกว่าให้สองรอบเลย เจ็บค่ะ
รอบนี้ให้เลขตัวนี้เธอบอกว่าชอบอย่างนี้ชอบเลขสาม
ส่วนรอบสองเธอจะจุดทูบเก้าวันแล้วจะจดสติด้วย
จดสถิติเลยว่าเก้าวันที่เธอจุดทูปน่ะเลขอะไรมันซ้ำกันมากที่สุด
แล้วคุณเอาเลขนั้นไป ชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเด้อ

คือตอนนี้ยังไม่สามารถลงโลงได้เพราะไปดูในโรงไม่ได้

ดูซิว่า แม่น้ำหนึ่งเธอจะให้อะไร

หวยออก

โอ้ยแม่สตรีมสตรีมมิ่งของแม่น้ำหนึ่งมันภาพมันแตก
ไหนบอกสตรีมมิ่งอย่างดี เอส ดี โฟร์ เค อะไรเนี่ย เออผมเรียนเชิญไปทางต่างประเทศนะ
ให้เขามาช่วยแม่น้ำหนึ่งสตรีมมิ่งหน่อย อ๋อต้องอาศัยเทคโนโลยีหน่อย
ใช่เออค่อยดูกันไปแล้วกันของพวกนี้อย่ารีบมาก
ไปดูเรื่องราวชวนหลอนชวนภาวะของห้องเรียน
ในการสอนดนตรี ดนตรีดนตรีอะไรคะมีหลายประเภทนะ ดนตรีไทย
อ่าคุณครูเขากำลังสอนออนไลน์แต่ฉะไหน
ระนาดที่อยู่ด้านหลังคุณครูมันถึงสั่นสะเทือนได้ล่ะครับ
สวัสดีครับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่
เจอกันอีกแล้วนะลูกนะ นะลูกนะ นะ
ได้ยินไม่ชัดหรือเปล่างั้นเพิ่มเสียงคุณครูเขาแค่พูดว่า
นักเรียนได้เวลาเรียนนะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ
เห็นไหมเห็นไหมลูกศรเราชี้ไว้นี่เห็นไหม
ระนาดมันมันเหมือนมันสั่น เฮ้ยแล้วคุณครูหันไปมอง แล้วคุณครู ก็กลับมาที่หน้าจอแล้วคุณครูทำไง อุ้ย ค่ะ เงียบเลย
ปิด แล้วแล้วหายไปเลยนะ แล้วไม่มีคลิปต่อจากนั้นเลยนะ
อันนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้กล่าวหาเลยคุณครูนะเรื่องของเรื่องผมไม่รู้
ผมไม่รู้ว่าครูสอนต่อหรือเปล่า
เออเพราะว่าจบไปแค่นั้น มันคลิปมันจบแค่นั้นไงเนี่ยหันมามอง
กลับมาทำหน้านิ่ง แล้วหันมาโอเคคุณนักเรียน ปั๊บ แล้วดับไปเลย โอ้โห
ถ้าถามใจผมนะถ้าผมเป็นครู ผมไปแล้ว เพราะผมเป็นคนขี้ขลาด ค่ะ
ขี้ขลาดเคี้ยวคือกลัว ค่ะอย่าอยู่ดีกว่าใช่ไหม ผมกลัว
ครูไปครูไม่ผิดเพราะครูคิดแบบเดียวกับผม
นั่นนั่นแหละหลายคนก็คิดแบบนั้น ชาวเน็ตเขาก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะ อ้าวแต่เรื่อง
เขาบอกคุณครูในคลิปเนี่ยนะคะชื่อคุณครูพิสารสอนดนตรีไทยระดับชั้นประถม
ตามคลิปภาพก็คือกำลังจะสอนออนไลน์ให้กับนักเรียนทักทายนักเรียนอยู่ดี
ละนาดก็ขยับขึ้นมาอย่างที่คุณชนะบอก
ถามเลยตรงผีเปล่า
เฮ้ย เนี่ย ดีไหมเนี่ย
แต่บางคนเขาบอกว่าเอองี้มันเชือกมันอยู่มันหลุดหรือเปล่า
เชือกละนาดเวลามันมัดเอาไว้มันมีบางส่วนอยู่มันหลุดตรงนี้

แต่บางคนนะสงสัยว่าใต้ท้องระดาษจะมีสัตว์อะไรซ่อนอยู่ไหม
หนูเหนออะไรพวกนี้ไง
แล้ววิ่งออกมามันก็ทำให้ลูกระนาดมันเคลื่อนอะไรแบบนั้น

ผมแค่พูดเฉยในความรู้สึกผมว่าผม
ผมกลัวผมก็จะไม่อยู่

อันนี้ถ้าพูดชื่อแก๊งนี้หลายคนที่ชอบท่องในอินเทอร์เน็ต

น่าจะรู้จักดีเพราะเขาดังแล้วตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์
แล้วเขามีคลิปในช่วงบางช่วงบางตอนที่เขาว่ากันว่าเขาเจอดีเจอผีเต็ม
เป็นยังไงไปดูฮะ พี่พี่พี่พี่พี่ เฮ้ยเฮ้ยแอนอะไรอะไรวะเดี๋ยวดูไปดูไปดู ใจเย็นใจเย็นตั้งสติตั้งสติ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไร แม่งเหมือนมีคนมาดึงโอออก

เอาเป็นผมผมก็อยู่ไม่ไหวแล้ว
คุณหนีตั้งแต่ห้องดนตรีไทยเมื่อกี้แล้วอะค่ะ

แต่คลิปนี้ทางกลุ่มยูทูปเปอร์ช่องแก๊งกลัวผี
เขาโพสต์คลิปเอาไว้ในติ๊กต๊อกนะ
เขาไปลองพิสูจน์ผีในหลุมพักศพ
ไร้ญาติสี่ร้อยศพ
แล้วให้คนนี้ค่ะนายโอเป็นทีมงานเป็นคนลงไปพิสูจน์
ครับหลังจากนอนนิ่งอยู่ประมาณสักยี่สิบนาที

ถูกดึงเสื้อขึ้นมา
ดึงมาอย่างแรงเลยตัวเขาเนี่ยก็ตกอกตกใจด้วย

คือเราเห็นชัดเลยว่าไม่ได้มีมือดึงเสื้อขึ้น
ใช่ อ้าวนายโอเขาก็เล่าเหตุการณ์ที่เจอนะครับ ถูกไหมคะ

นี่มาเจอกับทีมงานผมตกใจไง
เหมือนโดนกระชากอีกรอบนึงคราวนี้เหมือนกระชากจนตัวปลิวเลย
คุณดูคุณดูนะในจังหวะที่เขากำลังคุยกับทีมงานนะ
เขาก็ประมาณว่าโอ้ยเจอเจอเจอเจอเขาแล้วเจอเขา
มันเหมือนมีคนมาแบบว่ามาดึงผมมันอย่างนั้นอย่างนี้

เนี่ย แล้วทีมงานทำไง โอเจอกันนะโอไปแล้ว วิ่งตาม

คุณกิตติศักดิ์นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวี

ซึ่งเป็นสุสานของมูลนิธิพุทธธรรมสามหนึ่งโคราช
คุณกิตินี่เขามีฉายาใหม่แล้วนะ

เป็นนักข่าวสัมภเวษี
นี่เดี๋ยวจะเป็นคู่แข่งหมอปลาหรือยังไง จริงคุณกิติ เนี่ยคุณติเนี่ยคนนี้เนี่ยคุณไป
เจอเขาที่ไหนคุณไม่ต้องเรียกชื่อเขาติแล้วนะคุณไปเรียกเขาได้เลยว่าพี่พี่นักข่าวสัมภเวสี แหมคุณก็ไปตั้งสมญานามให้เขา เขาไล่ล่าผี
ก็จริงเขาก็ทุกเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อแหละ

แต่มีวิธีการคือทดลองขึงเอ็นเอาไว้ที่เสื้อยืดสีขาว
แล้วก็ปิดด้วยสก๊อตเทปใส

ตอนนี้เราก็ลงมาอยู่กันในหลุมศพแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะทดลองนอนดูว่า
จะมีอะไรมาดึงเสื้อเราหรือเปล่านะครับผม

อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งที่ ยู ทูบเบอร์เขามา ยืนคุย กันแล้วทำไมนี่ ไง ดู ซะเพลินเลย

ก็ได้ภาพลักษณะคล้ายกันคล้ายกัน
แต่คุณติบอกว่ารู้สึกได้เลยนะ

แมลงเข้าหู ก็อันนี้เขาเล่าให้ผม
ฟังจริง เอานี่โดนดึงโดนดึง อ่าอ่าลักษณะเหมือนกับว่าผูกไอเอ็นเอาไว้ข้างหลังอะอันนี้นักข่าวเราลองทำแบบนี้ดูนะ แล้ว ก็คงจริงอะ ใช่ไหมคะ

อย่างเงี้ยเห็นไหม แปะเป็นเอ็นเป็นได้เส้นเล็กๆแล้วสก๊อตเทปแปะแต่ก็อาศัยเรื่องของเทคนิคเรื่องแสงนิดนึงนะ ก็เนี่ยแหละค่ะพิสูจน์กันแบบนี้ ไม่แค่นั้น เออ
ล่ะค่ะพี่ติไปถามคุณลุงน้อยนะคะเป็นสับปะเหลอประจำสุ

เพราะว่าลุงน้อยเองก็เคยเจอกับตัวเองมาตลอด
ตอนกลางคืนก็ได้ยินเสียงคนเดิน
แต่ไม่เคยเจออะไรแบบที่ยูทูบเบอร์มาถ่ายทำ
เชื่อว่าคลิปนี้ไม่ได้เกิดจากวิญญาณเร่ร่อนหรอก
แต่การทำแบบนี้ถือว่าเป็นการรบกวนวิญญาณผี

เพราะว่าเขาถ่ายไปแล้วเขาก็ออกเอยูทูบมั้ยล่ะ มันเขาเขาดูเขาก็เห็นเขาก็เชื่อก็

คิดว่าไอ้สิ่งที่ยูทูบเบอร์เขาเจอเนี่ย

ไม่จริงได้หลายกว่าผมว่า
ไปเจอกับนักข่าวสัมภเวษีแล้วแล้วคุณติ
มาเจอกับนี่เลยมือปราบสัมภเวษีกันบ้าง

หมอปลาหมอปลาว่ายังไงกับเรื่องนี้ไปลองฟังฮะ
จากภาพคลิปที่เราได้เห็นที่เขาถ่ายมาเนี่ย
คือให้แค่ตั้งข้อสังเกตว่า
ทำไมการดึงเสื้อเนี่ยมันเหมือนมีอะไรดึงไป

มันเหมือนลักษณะใช้เชือกดึงนะ
ซึ่งมองดูแล้วมันเป็นแค่ผีทิพย์ดึง

คอนเทนต์เพื่อให้คนเนี่ยเข้ามาติดตามนะ
อ่าก็เป็นเรื่องของยูทูบเบอร์ที่
ทีเขาก็จะทำคอนเทนต์อะไรมาให้น่าสนใจ
ตอนนี้ล่าสุดเหมือนกับว่าพยายามติดต่อแก๊งนี้นะ

เพราะว่าก็มีเรื่องของการเหมือนไปบุกลุกสถานที่อะไรอีก
เดี๋ยวยังไงรอดูความคืบหน้ากันแล้วกันนะคะ
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะครับ
ช่วงหน้าไปดูการหยอกล้อหยอกเล่น
ดูสิจะตกใจไหม
บอกเลยนะว่าเรื่องนี้มีหักมุม
อะเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
มาดูเรื่องราวของการหยอกล้อเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
กะจะแกล้งไงสุดท้ายแกล้งสำเร็จไหมไปดูหน่อยฮะ

โอ้ย ตอนเห็นหน้าตาอย่างนี้
ใส่หน้ากากมาอย่างนี้ไม่ตกใจ
กะว่าให้ตกใจอย่างแรงอะ
ไม่รู้เรื่องดูอ้าวสักพัก

โอ้งาน
ลาไปด้วยภาพของครูสอนออนไลน์ค่ะ
เอาละครับหมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เดินหน้าช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน พอถึงโรงเรียนโบกมือลากัน ภูผาเดินหน้า

สวัสดีค่ะสวัสดีครับ